ซึ่งเธอเอากระเป๋าสตางค์เหน็บไว้แต่มันเกินกระเป๋าออกมา

คนร้ายก็เห็นเนี่ยนะคะแล้วก็ตามประกบหยิบเอาไปเลยเนี่ยนะคะ
เหตุกระชากระเป๋าครั้งนี้เกิดขึ้น
ในซอยสิบสองเนี่ยซอยมืดเนี่ยนะซอยสิบสอง
ถนนชนบุรีบ้านบึงตำบลหนองรีอำเภอเมืองชนบุรีค่ะสองทุ่ม
เมื่อคืนนี้นะคะผู้เสียหายชื่อว่านางอุบลชูนวลอายุหกสิบหกปี

เล่าว่าก่อนเกิดเหตุกำลังเดินเท้ากลับบ้าน
ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุ
จู่มีคนร้ายค่ะมากันสองคนขี่รถจักรยานยนต์มา
แต่เธอบอกว่าจำไม่ได้จริงมันมืดเนี่ยนะคะ
จำสีไม่ได้จำยี่ห้อไม่ได้

คนซ้อนเอามือมาล้วงกระเป๋าสตังค์

แล้วก็เร่งเครื่องบื้นหลบหนีไปเลยค่ะ
นางอุบลบอกว่าเงินที่อยู่กันในกระเป๋า
มันมีประมาณสองหมื่นบาทเป็นเงินที่เธอออมไว้
จะเก็บไว้ใช้ในตอนแก่
เธอมีรายได้จากการขายลูกตาลนะ
ก็หาเช้ากินค่ำเนี่ยนะคะลูกตาลเชื่อมเนี่ย

สัปดาห์ละ ห้าร้อยถึงหกร้อยบาทเท่านั้นเอง
คุณตำรวจจับกุมตัวให้ได้นะคะ ค่ะ